ไม่ให้ก็ได้ แต่รับโทษที่ทำกับน้อง แค่นั้นแหละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะ
ตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์เลยนะคะก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งสถานที่ที่เกิดเหตุ
ทำให้หลายคนสนใจคดีนี้เพราะว่าเกิดการฆ่ากันตายเนี่ย
ก็คือต่อหน้าองค์พระที่เขาชีจันทร์ใช่ไหมคะจำกันได้
แล้วก็สาเหตุเนี่ยก็ค่อยถูกสาวเข้าไปว่าเพราะอะไรถึงมีการฆ่ากันถึงสองศพ
ในบริเวณที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครทำร้ายกันที่นั่น
ทีนี้พอสาวเข้าไปเรื่อยเนี่ยนะคะก็จะเห็นปมเห็นเงื่อนอยู่พอสมควร
ว่า สองชีวิตที่จากครอบครัวเขาไปเนี่ยนะคะ มีความเข้าใจผิดอยู่ไหมนะคะ
เพราะว่าสปายก็ทำงานกับเสียอ้วนใช่ไหมคะ
ขณะที่ฟอสก็เป็นทั้งญาติเป็นทั้งเพื่อนสนิทกันกับสปาย
แล้วฟอร์สเองเนี่ยคนใกล้ตัวแวดล้อมแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็บอก
ฟอร์สเนี่ยคือแม้ว่าเขาจะไม่ได้แต่งหวานในชีวิตประจำวันนะคะ
แต่ว่าฟอร์สก็เป็นเด็กผู้ชายที่ก็รักสวยรักงามมีความอ่อนหวานอ่อนช้อย
เพราะฉะนั้นการคบกันกับสปายเนี่ยจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้หรือนะคะ
ตอนนั้นมันก็เป็นประเด็นแบบนี้ค่ะจนกระทั่งประเด็นมันมาเปิดมากขึ้นเรื่อย
คือในกรณีที่เป็นไปได้ไหมที่จริงแล้วฟอร์สอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนของการถูกกระทำ ลูกหลงหรือเปล่า
ปิดปากไหมหรือว่าจริงก็เข้าใจผิดตั้งแต่แรกจริง
เพราะฉะนั้นนะคะคดีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวของสปายเท่านั้นที่ต้องการจะรู้ผลของคดี
ครอบครัวของฟอร์สเองก็คงอยากจะรู้ผลของคดีแม้กระทั่งสาเหตุว่าทำไมฟอร์สถึงเสียชีวิตด้วยนั่นแหละ
อย่างของสปายยังพอนึกออกนะคะว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจ ความแค้นขุนเคืองหึงหวงใดๆก็แล้วแต่
อันนี้มันนึกไปได้หลายเฉดสำหรับของสปายนะคะแต่ของฟอสเนี่ยก้ำกึ่งว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่
ข่าวออกมาตอนแรกเหมือนไปทางค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่าอาจจะทั้งมีความเข้าใจผิดหึงหวง
แล้วก็ผนวกกับความแค้นเข้าไปเรื่องเงินเงินทองทองตกลงกันไว้แล้วไม่เป็นไปตามนั้นคือข่าวไปแนวนั้น
แต่ปรากฏว่าสืบพยานกันในศาล คนละเรื่องเลยค่ะ คนละเรื่องเลยซึ่งดิฉันไม่ได้ไปนั่งฟังอยู่แล้วนะคะ
คนที่จะเล่าให้เราฟังก็คือคนที่ไปศาลในแต่ละนัดแล้วก็คนที่นั่งฟังการอ่านคำพิพากษาของวันนี้ด้วยนะคะ
ท่านแรกประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมแน่นอนทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
เพราะว่าสำนักงานเนี่ยทำให้กับครอบครัวของฟอสนะคะแล้วก็อีกสองท่านนะคะที่จะคุยกันกับเราในรายการก็คือคุณแม่
คุณแม่จอมศรีชมพูพื้นนะคะแล้วก็คุณน้าน้าชายแท้ๆเลยของฟอสนะคะคือคุณโชคชมพูพื้นสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ยังไงก็ต้อง พูดว่าแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งอยู่แล้วนะคะเพราะยังไงเราก็เสียฟอสไปแล้วใช่ไหมคะเช่นเดียวกับครอบครัวสปายถ้าเจอก็ต้องแสดงความเสียใจอยู่แต่ว่า มันก็อาจจะพูดได้อีกแบบหนึ่งวันนี้คืออย่างน้อยก็สบายใจไป สักเปลาะหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าคดีได้ตัดสินชั้นต้นแล้วเรียบร้อย
วันนี้ฟังคำพิพากษา นะคะสรุปคร่าวๆค่ะคุณผู้ชมคะคือเนื่องจากจริงๆข้อหาที่โดนเนี่ยโดนแรง ฆ่าโดยไตร่ตรอง อันนี้ก็ก็เป็นข้อหาที่แรงที่สุดที่จะโดนได้ในคดีนี้อยู่แล้วใช่ ไหมทนายรณรงค์ ใช่ไหมคะก็โดนข้อหานี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อมีการรับสารภาพแล้วเนี่ยพอเป็นประโยชน์กับคดีก็มีการลดโทษลงมา ครับ ครับ ครับครับ ครับ
จำเลยเนี่ยมีทั้งหมดหกนะคะคุณผู้ชมมีทั้งหมดหกในคดีวันนี้ที่อ่านถูก ต้องนะคะแต่ว่าคนที่คนอยากจะรู้จริงๆเนี่ยก็คือเสียอ้วนตกลงเสียอ้วนโดนอะไร ก็คือจริงๆโดนประหารชีวิตนั่นแหละ รับสารภาพลงมาเป็นจำคุกตลอดชีวิต อ่าส่วนเรื่องของเงิน ตกลงตัวเลขมันมันสลับไปสลับมาตกลงเป็นหลักอืมอืม ครับ ครับ ล้านถูกไหมคะคุณแม่ ทั้งครอบครัวของสปายและครอบครัวของฟอสคือได้ใกล้เคียงกันประมาณเจ็ดล้านสามแสนกว่าๆ อันนี้ถูกต้องนะตัวเลขหลัก ถูก ค่ะค่ะ

คือพอจับมาคือเสียอ้วนก็รับสารภาพแล้วก็ให้ความร่วมมือในการให้การทุกอย่าง
แล้วก็ออกมาเป็นฉากเลยตั้งแต่ตอนเป็นข่าวนะ
ตั้งแต่ก่อนสรุปสำนวนด้วยนะออกมาเป็นฉากเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
มูลเหตุจูงใจวางแผนยังไงลงมือยังไงจนกระทั่งหนีไปแล้วกลับมา
คือทุกอย่างมันชัดตั้งแต่ก่อนสรุปสำนวนถึงอายการอีก

ใช่ครับแต่ในศาลนี่คือไม่เหมือนกันครับ คือปฏิเสธในชั้นศาล
พอปฏิเสธในชั้นศาลพอพิจารณาคดีแล้วก็ท่านก็ศาลก็พิจารณาคดีก็
มันฟังไม่ขึ้นนะครับ จากจากขั้นสอบสวนจากทางตำรวจจากสำนวนทางตำรวจมาครับ
มันสารฟังไม่ขึ้นสารก็พิจารณาคดีไต่ตอง
ทีนี้พิจารณาไตร่ตรองและวางแผนฆ่าอย่างนี้ครับ
ทีแรกก็ตัดสินประหาร ทีนี้เขาให้การให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ในสามให้ก็เลยมาเป็นติดคุกตลอดชีวิต
คือ คุณน้ากับคุณแม่วันนี้ไปนั่งฟังทั้งคู่เลยนะคะ
ตลอดเกือบเกือบสองชั่วโมงที่อ่านคำพิพากษาส่วนคุณแม่เนี่ยไปศาล
แม่ไปไปครบทุกนัดที่เขามีสืบพยานกันไหมคะ

แล้วตัวคุณแม่เองเข้าไปสืบกี่นัดคะ

ตอนที่มันเป็นข่าวในชั้นตำรวจเนี่ย

เพราะว่าตัวตัวผู้ต้องหาตอนนั้นคือก็
อธิบายกับตำรวจชัดเจนเป็นข่าว
แล้วคุณแม่แปลกใจไหมว่าทำไมตอนสืบปฏิเสธหมด

นึกว่าโอ้แล้วเขาจะรอดเหรอเนี่ย

ไม่เขาจะรอดเหรอเขาปฏิเสธ
แล้วไม่ตรงกับทางตำรวจอย่างนี้

ใช่ไหมคะว่าการปฏิเสธในชั้นศาลจะช่วยให้รอดได้จริงหรือ

สืบกันสักราวเดือนนึงได้ไหมคุณแม่

แล้วก็นัดเดียวคือสืบทั้งโจทย์และทั้งพยาน

ลักษณะการสืบแบบนี้ถือว่า เขาสืบต่อเนื่องคือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสามสัปดาห์ต่อเนื่อง
ซึ่งแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมเป็นแนวใหม่เราหรือยังไงคะ
ก็คือเขาทำอย่างนี้อยู่แล้วนัดล่วงหน้ามาแล้วแล้วก็

ที่รับสารภาพในชั้นตำรวจแล้วไปปฏิเสธทั้งหมดเลย
ในชั้นศาลมันก็ไม่ใช่ปกติมันก็ไม่ใช่ปกติหรอกครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่าแนวทางในการต่อสู้คดี
ของทางฝ่ายกฎหมายคือทีมทนาย

คือบางคนก็อาจจะให้รับสารภาพไปเพื่อขอลดโทษไปเลย
หรือบางคนมองว่ามีช่องในการต่อสู้คดี
หรือว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำผิดจริงก็สู้คดีกันไป
หรือสู้ในมุมที่ว่าที่ฟ้องมาเนี่ยมันหนักเกินไป
อย่างเช่นแค่เจตนาฆ่าไม่ได้เจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน

แต่อันนี้คือคือสู้ทั้งว่าไม่ได้ยิง
แล้วก็สู้ว่าไม่ได้ไตร่ตรองด้วย คือ

คือสู้จนลากกลับมาจุดเริ่มต้นถูกไหมคะ?

คุณแม่เอาเท่าที่คุณแม่จำได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เพราะว่าคำพิพากษายังไม่ออกมาฉบับเต็มนะคะ
คุณแม่ต้องเป็นเสียอ้วนคนเดียวแหละเนอ

ตัวเสียอ้วนก่อนที่คุณแม่ไปฟังในแต่ละครั้ง
คือพออยู่ในชั้นศาลปุ๊บเสียอ้วน

หรือเสียอ้วนเล่าว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรยังไงกับคดีบ้างคะ?
เสียอ้วนพอขึ้นสืบจำเลยเนอะ
เสียอ้วนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิง
เขามาพัทยาเนี่ยเขามาเพื่อจะทำธุรกิจ
แล้วก็เขาก็บอกว่า คนที่ยิงก็คือบ่าวคนเดียว
เขานั่งลงเขาเห็นเขาได้ยินเสียงปืน

แต่พอมองไปเฮ้ยมึงยิงแฟนกูทำไม

ตอนตอนคุณแม่ได้ยินสืบพยานแล้วเสียอ้วนเล่าแบบนี้ในศาล

ก็เอ้าเสียอ้วนไม่ได้ยิงเหรอ
แล้วทำไมตามหลักฐานของทางตำรวจ ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เสียอ้วนปฏิเสธทั้งไม่ได้ยิง
แล้วยังถามบ่าวคือมือยิงด้วยว่า

ใช่ไหมคะคือเสมอหนึ่งว่าไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้ร่วมด้วย

ไม่ได้เห็นดีเห็นงามพูดง่ายนะคะ
แล้ว ตอนที่ซักกันถึงกรณีเรื่องของการวางแผนล่ะคุณแม่
เขาก็จะบอกแค่ว่ามาพัทยาทำธุรกิจ

ไม่ได้วางแผนมาบินมาเช่ารถมีทีมไม่ได้
ลูกน้องมาเพื่อจะมาเที่ยวแล้วก็มาทำธุรกิจเฉย
อันนั้นคือที่เขาให้การในชั้นศาลนะครับ
ไม่จะบอกว่าอันนี้เวลาคำให้การมันฉีกกันมากของสองชั้นเนี่ย
ใช่เพราะงั้นเนี่ยคือด้วยความที่เราก็จดเท่าที่เราจดได้แล้วนะ
เพราะว่ามันต้องใช้ความจำท่านอ่านเกือบสองชั่วโมงเนี่ย
ที่จำได้คร่าวๆก็คือในในชั้นสอบสวนเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคดีเนี้ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเก่ง สามารถเอาผิดแล้วก็ทำหลักฐานได้ค่อนข้างแน่น
พนักงานอายการก็เก่งเอาหลักฐานตำรวจมาเข้าสู่กระบวนการหมดเลย
แล้วพอมามาเบิกความในศาลถึงจะสู้ไปในแนวว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจมายิงก็ตาม
แต่ว่ามันมีหลักฐานที่ตัวเองรับสารภาพไว้ในชั้นพนักงานสอบสวน
เลยทำให้เป็นเหตุบรรเทาโทษเลยไม่ถูกประหาร
คือเขาสู้ว่าที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะมายิง
เขาจะมาดูผับแถวแถวพัทยา
แต่ทีเนี้ยในในรถเนี่ยมันมีปืนอยู่หลายหลายกระบอกกระสุนสองร้อยกว่านัด
แล้วพยาน หมายถึงหลักฐานใช่ไหม
หลักฐานที่มาเนี่ยแล้วปรากฏว่าพยานที่เคยสอบไว้ในชั้นพนักงานสอบสวน
ที่อายการใช้วิธีการสอบพยานล่วงหน้าเอามาเบิกความกับศาลเนี่ย
พยานที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ยเขาบอกว่าลงจากรถมายิงเลย
ไอ้ที่พอเวลามาขึ้นศาลก็บอกว่ามันมีการโต้เถียงกันมีการพูดคุยกัน
แล้วบันดาลโทษะค่อยยิง มันไม่ตรงกัน อืม
ตอนที่เสียอ้วนปฏิเสธเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ไหมคะคุณแม่
ว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะเกิดขึ้นยังไงเขาเล่าในศาลไหม

เขาก็เล่าว่าเขาพากันจะไปเที่ยว ไม่ได้ติดตาม

เขาก็บอกว่าไปที่สวนนงนุษย์ ก็ลงไป แล้วก็กลับ
แล้วก็มาที่ตลาดน้ำน่ะเขาก็บอกว่าคนพลุ้นพล่าน
เขาก็พาไม่พากันลงเที่ยว
สารก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ลง

เขาก็บอกว่าไม่ลง
ก็เลยจะมาเที่ยวที่เขาชีจันทร์พอดีมาพบกับเด็กๆสองคน
ที่เสียอ้วนให้การในศาลเนี่ยคือให้ศาลเข้าใจว่าที่เขาชีจันทร์คือบังเอิญเจอใช่ไหมคะ ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เขาวางรูปคดีให้เป็นแบบนั้น
ซึ่งมันจะมันจะไม่ตรงกับแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ตำรวจเขาบอกว่าทางนี้คือกะจะกะจะก่อเหตุมาตั้งหลายจุดแล้ว
ในพัทยาเนี่ยจนกระทั่งมาถึงตรงเขาชีจันทร์เนี่ยเป็นจุดสุดท้ายที่น้องเขาจะมาเที่ยวแล้วเขาจะกลับบ้านแล้ว
ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้อีกเลย
ทั้งปั๊ม น้ำมันทั้งจุดไหนเขาบอกเขาตามไปหมด อืม
แต่มันไม่มีจังหวะให้ลงมือเพราะคนมันเยอะมาก
อันนี้คือชั้นตำรวจ ซึ่งนอกเหนือจากที่ทนายเอกเล่ามาเนี่ยมันมันมันมีทั้งหลักฐานด้วยถูกไหมคะ ใช่ครับ ใช่
การเก็บหลักฐานแล้วก็ตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์หรือพยานแวดล้อม
เพราะฉะนั้นต่อให้ในชั้นศาลแบบนี้เนี่ย เวลาสารดูคือดูดูสิ่งที่ให้การไว้ก่อนล่วงหน้าเหรอคะ
คุณน้าค่ะตอนที่นั่งฟังคำพิพากษาอยู่เนี่ย
คือเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหม

ผมยืนฟังยังแบบ ทำไมกล้าปฏิเสธอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
คือแบบว่ามันแย้งกันกับตอนที่ตำรวจสืบสวนเลยครับ

คือเขาจะบอกปฏิเสธว่าไม่ได้ยิง ปฏิเสธว่าไม่ได้ติดตาม
ปฏิเสธว่าไม่ได้ไต่ตองไม่ได้ติดตามไม่ได้ยิง
อย่างเงี้ยฮะ ก็คือโยนโยนให้บ่าวคนเดียวฮะ อืม

คือเพราะว่าถ้าตามข่าวเนี่ยคนที่มีส่วนในการยิงเนี่ยก็มีแค่สองคน
ถ้าตามข่าวนะคะก็คือตัวเสียอ้วนเองกับคนที่ชื่อบ่าว

ซึ่งในรอบชั้นศาลคือบ่าวคนเดียวเท่านั้น
ที่ที่คดีพยายามจะสู้ไปในชั้นศาลแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วตัวบ่าวพูดว่ายังไงคะคุณแม่ในชั้นศาล

อย่างเดียวเลย รับอย่างเดียวเลย
บ่าวบอกว่าตัวเองยิงทั้งสองคนเลยเหรอคุณแม่?

สืบกันละเอียดขนาดที่ว่าลั่นไกลไปกี่นัด

เขาสารถามเบาแค่ว่าเขารับแล้วก็คือตาม ตามสำนวนที่เขาให้ไว้อะ
การที่สมมุติว่าอย่างตัวเสียอ้วนปฏิเสธใช่ไหมคะ
มันก็ไปตกอยู่ที่มือยิงคนเดียวคือบ่าวเนี่ย
คือคดีนี้มันมีคนตายเกิดขึ้นเนี่ย

ในแง่ทางคดีเขาก็คงอาจจะสู้ไปในแนวที่ว่า
มีนายบ่าวเป็นคนยิงคนเดียวที่เหลือไม่เกี่ยวข้อง ค่ะ
โมโหแทนนายก็เลยยิงตายสองศพ
ซึ่งคือพอมันแย้งกันในชั้นตำรวจแบบนี้
คือคนที่ชื่อบ่าวเนี่ยเขาต้องโดนซักเยอะไหม
ทนายรณรงค์ว่า ทำไมรับว่าทำคนเดียวยิงกี่นัด
ใช้ปืนบรรจุกระสุนกี่ลูกระยะห่างกันในแต่ละเม็ดในแต่ละนัดที่ยิงออกไป
เล็งใคร รู้ไหมโดนใครบ้างอะไรอย่างนี้

คือที่ที่โดนเยอะคือจะเป็นประจักษ์พยาน

ประจักษ์พยานฝ่ายจำเลยเขาให้การยังไงเขาก็ให้การได้
ก็คือแล้วแต่เขา แล้วแต่เขาจะให้การยังไง ใช่ไหมคะ แล้วแต่เขาครับ
แต่เพราะเอิญว่าแวดล้อมไม่ไปด้วยกันกับเขาใช่ไหม

แม้ตอนหลังประจักษ์พยานจะกลับคำก็ตาม
คุณแม่ในคดีนี้นะคะคุณน้าด้วยวันนี้ที่ฟัง
คือสุดท้ายเราได้รู้ว่าทำไมฟอร์สถึงโดนใช่ไหม

ว่าทำไมน้องฟอสถึงโดนด้วย

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา

ว่าตกลงแล้วเสียอ้วนทำไปเพราะความแค้นจริง
หรือหึงหวงหรือแม้กระทั่งเลยเถิดไปเข้าใจผิดฟอร์สด้วย

แม้ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธไม่ได้ยิงไม่ได้วางแผน
ไม่ได้ติดตามก็ตามนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของจำเลยเนี่ยนะคะ
คนก็จะมักจะเล็งไปที่ตัวเสียอ้วนเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าตอนที่ติดตามข่าวก็เข้ารักษณะทั้ง
เป็นคนที่วงการวางแผนจ้างวานแล้วก็ร่วมลงมือด้วย

ต่อให้ข้อกล่าวหาที่หนักที่สุดที่ถูกตัดสินคือ

แต่ว่าจริงแล้วฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเป็นประหารชีวิตใช่ไหมคะ
แต่ว่ามีการรับสารภาพในชั้นสอบสวน

ก็เลยได้รับการลดโทษลงมาก็เป็นจำคุกตลอดชีวิตณตอนนี้
แต่อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้คือยังไงคงสู้สุดแน่

ทีนี้ในส่วนของการชดเชยชดใช้ค่าเสียหาย

ก็คือแต่ละครอบครัวทั้งของสปายแล้วก็ฟอร์สเนี่ย
ครอบครัวละเจ็ดล้านกว่านะคะ

คุณแม่แวบแรกเห็นเขามีอาการยังไงบ้างไหม ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
ไม่ดูไม่กังวล ไม่กังวลไม่อะไรเลยก็เขาก็คุยกับทนายของเขาเฉย
ไม่เขาก็ยิ้มอย่างนั้นแหละ

เราจับสังเกตได้ไหมคะว่าจะยิ้มด้วยอาการยังไงคะ

หรือว่ามันอาจจะเป็นความผ่อนที่แบบจากประหารลงมาเป็นจำคุกค่ะ
ไม่รู้อาจจะเคยชินแล้วมั้ง อาจจะเคยชินแล้วมั้ง
ในความบู้ใช่ไหมนิสัยความบู้อย่างนี้เหรอ?

คุณน้าค่ะคุณน้าเห็นผู้ชายด้วยกันมองกันออกไหมว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็พอมองออกครับแต่เสียอ้วนเป็นคน ถือว่านิ่งนะครับ นิ่งมาก
อาการนี้ ถึงจะรู้ว่าตัวเองติดแบบตลอดชีวิตก็ ยังมีอาการนิ่งๆครับ ยังเหมือนเดิมเลยครับยัง

ไม่ด้วยใช่ไหมคะ คุณแม่จำตอนที่มีการสืบพยานแล้วก็คุณแม่เข้าไปฟังโดยที่มีเสียอ้วนอยู่ได้ใช่ไหมคะ
เจอกันกี่ครั้งกับเสียอ้วนในการสืบพยานคือเจอไม่ได้คุยกันนะคะหมายถึงว่าคุณแม่ไปฟังเสียอ้วนในกี่นัดคะ

ตัว เขาขึ้นหลายครั้ง ไหม ตัวเขาขึ้นหลายครั้งไหม ตั้งแต่เริ่มเลย

คุณแม่ดูการให้การของเขาแต่ละครั้งแล้วมีแบบ เรียกอะไรมีวอกแวกมีพูดกลับไปกลับมาดูโลกดูลนมีไหม

ที่ตอบว่าตัวเองไม่เกี่ยวไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือไม่ได้วางแผนไม่ได้ตามเนี่ยนะ

นิ่งแล้วก็พูด พูดพูดแล้วก็ อืม เงียบ
คุณแม่เคยเจอเสียอ้วนมาก่อนที่จะเกิดเหตุกับฟอสไหมคะ

แล้วเคยได้ยินชื่อไหมว่าคนนี้คือเสียอ้วนสปายทำงานกับคนที่ชื่อเสียอ้วน

ตอนนั้นที่ได้ยินมาเสียอ้วนเป็นยังไงในภาพจำบ้างคะ?
ภาพจำตามที่ฟอร์สพูดให้ฟังเขาเป็นคนดี
ก็เห็นบอกเป็นคนดีแต่อารมณ์ร้าย
คุณแม่ตกลงแล้วตอนสืบพยานเนี่ยมีการไล่เรียงไปถึงมูลเหตุจูงใจไหมคะ
ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ก็เป็นเรื่องของเงิน เขาบอกว่าเรื่องเงิน
แต่เดี๋ยวนะเรียนย้ำคือยังไงเขาก็บอกเขาไม่ได้ลงมือถูกไหมคะ
แต่ความขัดแย้งในใจเนี่ยคือมีเรื่องเงิน

หรือมีการโทษนะคะมีการพาดพิงถึงครอบครัว
หรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณแม่สปายไหมเรื่องเงิน

มีพูดถึงใช่ไหมคะคือที่ถามมีเพราะว่าในข่าวมันออกมาอย่างนั้น

แล้วกับฟอสอะตอนที่เขาให้การในศาลเขาบอกมูลเหตุจูงใจที่ฟอสโดนทำร้ายไหมคะ

เขาบอกไหมคะว่าทำไมฟอร์สถึงโดน

มีการสืบกันไหมว่ามูลเหตุจูงใจมันมาจากอะไร
ข้อมูลเหตุก็เกิดขึ้นจากเรื่องเงิน

เขาบอกว่าวันที่เขาจะไปไอ้นี่กับน้องสปายฟอสคงไม่ยอม
หมายถึงว่าเขาจะอุ้มอย่างนี้
ฟอสก็คงไม่ยอม ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกัน
อันนี้คือเสียอ้วนพูดหรือบ่าวพูดหรือใครพูดคะ

งั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเนี่ยแปลว่า
แต่ว่าวันนั้นเขาตั้งใจจะไปอุ้มสปายเหรอ?
ก็ลักษณะแกพูดอย่างนั้นนะคะอุ้มเฉยๆไม่คิดจะฆ่า

ไม่แต่มันไม่ไปด้วยกันกับที่บอกว่าเผอิญเจอนะ
มันก็ไปด้วยกันกับพยานที่มาเบิกในศาลตอนหลังๆอยู่

อย่างที่บอกว่ามันมีประจักษ์พยานที่กลับคำให้การอยู่

มีพยานด้วยใช่ไหมบางส่วนที่ขึ้นศาลแล้วกลับคำให้การ ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นคือลักษณะของวันนั้นเนี่ย

คือเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ตามด้วยซ้ำ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาก็พูดอย่างนั้น
ทีนี้พอเขาบอกเขาตั้งใจจะไปอุ้มสปายมูลเหตุจากเรื่องเงินเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะพูดถึงตัวน้องหรือว่าตัวคุณแม่น้องร่วมด้วยก็แล้วแต่
แล้วมันมาถึงฟอร์สได้ไงคุณแม่ ที่บอกว่าฟอร์สจะไม่ยอมคือยังไงคือ
ถ้าอุ้มสปายต้องอุ้มฟอสด้วยเหรอหรือยังไง
ไม่ถ้าเอาน้องสปายไปฟอสก็คงไม่ยอมอย่างนี้
อ่า แล้วไงคะ ก็เลยต้องทำร้ายด้วยเหรอ?
เขาก็เลยคล้ายแบบว่าใช้บันดาลโทษะ
อันนี้เสียอ้วนหรือหรือมือยิง เสียอ้วน
คือแนวทางสู้คดีเขาไง เขาสู้คดีไปในลักษณะนั้น

ดิฉันก็ฟังมาก็ไม่เคยว่าความอยู่แล้วล่ะนะคะ
แต่ว่าเวลาเรื่องมันต่อ ในชั้นศาล
ในชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจเขารับว่าเขายิงว่าอะไรอย่างนี้
พอมาในศาลเขาก็รับว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะหน้า
คือถ้ามันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าแล้วก็อ้างเหตุหึงหวงว่าฟอสสปายเนี่ยเป็นเป็นชู้กันนะนะอย่างเงี้ย
เขาก็อ้างเหตุหึงหวงเพื่อจะลดโทษในการบันดาลโทสะ
เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นตกลงว่าที่ไปเจอที่เขาชีจันทร์คือเรื่องบังเอิญไม่ได้ตาม
ตั้งใจจะแค่อุ้มสปาย แต่คิดว่าฟอร์สคงไม่ยอม
ส่วนเรื่องของการที่ถึงชีวิตเนี่ยคือบันดาลโทสะเหรอคะ ค่ะ
คือแปลว่าเขาพยายามจะให้เข้าใจว่าคือเถียงกันก่อนใช่ไหม ใช่ครับใช่
คือเถียงทะเลาะกันใช่ไหมคะ ครับ

เขาเล่าในศาลบอกว่าลงไปคุยกับน้องสปาย แล้ว ทะเลาะกัน อืม
ทะเลาะกันน้องสปายยืนอยู่ยังไงสารถามเนาะ
เขาก็บอกว่าหันหน้ากับเขาห่างไม่ห่างกันเท่าไหร่หรอก

แล้วไงคะเกิดฉุดกระชากโมโหทะเลาะกันหรือยังไงทำไมถึงเข้าบันดาลโทษะเขาเล่าว่าไงจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็หมายถึงน้องสปายไม่ยอมไปด้วยว่าอย่างนี้
แล้วฟอร์สล่ะเขาพูดถึงฟอร์สไหมว่าฟอร์สเข้ามาช่วยฟอร์สเข้ามาดึงฟอร์สยังไงคะ

แล้วสุดท้ายที่บอกบันดาลโทษะนี่บ่าวบ่าวมือยิงเป็นคนบันดาลโทษะเหรอ
คือเขาสู้ไปในคดีอย่างนั้นคดีอย่างนั้นคือรูปคดีที่เขาสู้คือเขาสู้ไปอย่างนั้นว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อน
อ่าอ่าใช่ใช่ต้องสู้ไม่ได้แต่ตองไม่ได้วางแผนคุณน้าค่ะฟังคำ ฟังคำพิพากษาแล้วฟังเรื่องราวทั้งหมดที่อ่านเกือบสองชั่วโมง ฟังแล้วรู้สึกยังไงเรื่องมันต่อกันยังไงบ้าง ครับ ครับ
คือผมว่าแบบ ตั้งแต่ผม ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ ตั้งแต่ให้การให้อะไรมาเนี่ย แล้วมาให้การในชั้นศาลศาลก็ อ่าน คำให้การของจำเลยของ ของเสียอ้วน แล้วก็จำเลยอีกห้าคนใช่ไหมครับ เขาไปปฏิเสธ ผมก็ยืนฟังนั่งฟังอยู่ก็ เหมือนเหมือนเขาจะแบบอย่างว่าครับ หนี หนีประหารจากการวางแผนและไตร่ตรองไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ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

ก็เลยแบบ มาเป็นเป็นตลอดชีวิตทั้งสามคน ค่ะ
คุณแม่เท่ากับว่าที่เราเข้าใจตามคำสืบพยานในศาลคือ

แม้ว่าสปายจะไม่ได้ถูกวางแผนว่าจะถูกฆ่าก็ตาม
แต่ฟอร์สเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายแต่แรก ค่ะ
ตกลงมีการคุยกันในในห้องพิจารณาคดีไหมค

มีเรื่องคุยเหมือนกับที่เขาพูดนั่นแหละค่ะ
เขาเข้าใจว่ายังไงคะ เขาก็หาประเด็นที่จะออก
ตัวของเขาอะ เขาเข้าใจว่าสองคนนี้คบหากันหรือเปล่าคะ
ตามที่เกิดเหตุที่แรก

แล้วเขาเข้าใจว่าฟอร์สมีส่วนกับเงินที่เขา
เขาไม่เคยพูดถึงในจุดนี้

เขาเข้าใจว่าสปายหลอกเขาหรือยังไงคุณแม่
เขาแบบน้องสปายเนี่ยเขาบอกว่าน้องสปายปฏิเสธเขาเลย

คือบอกตัดเขาเลยแล้วก็บล็อกอะไรเขาหมดเลยอย่างนี้
หมายถึงหลังจากที่สปายเขากลับมาแล้วใช่ไหม

แล้วกับฟอร์สเนี่ยเสียอ้วนรู้ไหมว่าฟอร์สเขาเขาเป็นผู้ชายก็จริง
เขาไม่ได้แต่งหวานนะคะแต่ว่าเขาเขาหวานอะ
รู้ไหมว่าฟอร์สไม่ได้ชอบผู้หญิงหรอก
เขารู้แล้วก็รู้ด้วยว่าฟอร์สเนี่ยคือพวกเขาปิดเทอมใช่ไหม
ฟอร์สเรียนทางด้านกฎหมายก็เพิ่งมาตัดผมตัดอะไรเป็นผู้ชาย
ตอนที่มาเรียนเพิ่งแต่งตัวเพิ่งอะไร
ผมเผ่าก็เพิ่งทำแบบทรง คือเรียนคณะของเขาอะ
ก็ตกลงเขาก็รู้นี่คะทำไมเขายังคิดว่าสองคนนี้คบหากันล่ะ

ก็อาจจะเป็นแนวทางการสู้คดีของเขา

อาจจะอ้างเหตุบันดาลโทษะถ้ามันไม่มีเหตุมันจะอ้างได้ยังไงบันดาลโทสะ
มันก็จะมีเหตุอยู่เหตุเดียวคือหึงหวงเนี่ย
เออดิฉันเข้าใจ ดิฉันเข้าใจคำว่าแนวทางสู้คดีนะ
แต่ทีนี้แนวทางสู้คดีมันต้องไปด้วยกันในตัวเองได้ด้วยสิ
ก็เขาก็ประเมินว่ามันไปด้วยกันได้เขาถึงได้ใช้มาแนวทางนี้
แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยที่เราสรุปได้จากที่เราพยายามฟังเนี่ยที่ทนายเขารายงานมาก็คืออา
ฟอสเนี่ยซวยที่ไปอยู่ตรงนั้น เพราะเขาต้องการจะแค่ยิงปิดปากเท่านั้นเอง

ไม่รู้จะอุ้มหรือยังไงเพราะว่าที่ลงมาคือยิงเลยนะไม่ได้ว่าคุยอะไรกันนะ
คือถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติแนวทางการสู้คดีเป็นไปอย่างที่ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะว่าสู้คดีตอบในศาลยังไงเนี่ย
คือโดยตัวเส้นเรื่องเองมันไม่มันไม่ไปด้วยกันเลยนะ
คือ แต่ดิฉันคนนอกนะดิฉันคนนอกเออ เขามั่น ครับครับเขาก็พยายามจะไปทางนั้นไงฮะเพื่อจะได้เป็นเหตุในการสู้เพราะไม่ไม่ไปทางนั้นก็ไม่มีเหตุอื่น มันก็ไปได้ทางเดียว อืม อืมคุณแม่คะที่คุณแม่ได้ฟังมาตั้งแต่ก่อนที่วันนี้จะมีการอ่านคำพิพากษาคือคุณแม่สรุปความเอาตอนที่สืบพยานกันในศาลว่าตกลงที่ฟอร์สโดนเนี่ยลูกหลง หรือว่า
เอาที่แม่เข้าใจ ที่แม่เข้าใจนะเขาน่าจะปิดปากพยานที่ดีที่สุด
ก็คือคนที่ใกล้ตัวสปายที่สุด อืม มีการสืบกันไหมคะ
ว่ามีการต่อสู้ขัดขืนอะไรจากฟอร์สไหม ไม่มีค่ะ เพียงแค่ฟอร์สอยู่แล้วเห็นน่ะเหรอ
ก็เพียงแค่ฟอสอยู่ในจุดนั้น ก็หมายถึงว่า
ถ้าพูดตามความเข้าใจของแม่เหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าฟอร์สจะมาเที่ยวด้วย
แต่คือที่ที่ฉันสงสัยเนี่ยเรียนเข้าใจว่า
ท่านผู้พิพากษาเองก็อาจจะมีคำถามแล้วก็ผนวกกับท่านยิ่งรู้มากกว่าเรา
คิดว่าท่านคงอธิบายมาแต่มันจำได้แค่นี้ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคำพิพากษาออกมายาวนะคะคงยาว
แต่ทีนี้ที่ที่เรียนตั้งคำถามกลับไปคือว่าคือมันไม่ไปด้วยกัน

คือมันมีการมันมีการพูดถึงแล้วก็มีการที่ดูก็คือ
ศาลท่านเชื่อว่าเสียอ้วนมาจอดตรงเขาชีจันทร์เนี่ย
มาพร้อมอาวุธปืน ตั้งใจจะมายิงอยู่แล้ว อืม
ตั้งใจจะมาก่อเหตุอยู่แล้วไม่ใช่การอุ้ม
แล้วพอประกอบกับว่ามันมีการสืบสวนไปถึงที่ว่ามีการโทรคุยกัน
โทรรายงานกันตลอดทุกจุดทุกจุดเนี่ย

มันก็เลยรับฟังได้ว่าเป็นการเจตนาฆ่า

ว่าในส่วนของการให้การสืบพยานในศาล

มันถึงมันถึงไม่เหมือนกันกับตอนที่เป็นข่าวในชั้นตำรวจ
คำถามก็คือถ้าแนวทางการต่อสู้มาแบบนี้
อุทธรณ์และฎีกาไปแบบไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในในในวันนี้เนี่ยนะคะระหว่างที่รอการอ่านคำพิพากษาจบเนี่ยก็จะมีข่าวทั้งเสียอ้วนไหว้เสียอ้วนก้มกราบเสียอ้วนขอโทษตกลงยังไงบ้างคุณแม่ตกลงได้คุยกับตัวเสียอ้วนบ้างไหมเอาคุณแม่ฟอสก่อนเลยค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีก้มกราบไม่มีไหว้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีขอโทษวันนี้ไม่มี ไม่มีขอโทษ วันนี้ไม่มี ที่ผ่านมา
ข่าวที่ออกมาคือไม่มีนะ แต่กับคุณแม่ฟอสที่ยืนยันได้คือมี ไม่มี
แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ อ่าเอ่อ ที่คุณแม่บอกว่าห้าสิบห้าสิบ
หลังจากอ่านคำพิพากษาแล้วก็คือว่ายังสู้ต่อ ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเขาจะสู้ต่อใช่ไหมคะ ค่ะ
อะไรทำให้แม่ให้ให้แม่คิดว่าเขาต้องสู้ต่อแน่ ก็เขาบอกว่าเขาจะสู้ถึงที่สุด
อืมคือท่าทีไม่ได้ดูอ่อนลงหรือว่า อืม ไม่
คุณน้าดูแล้วสู้กันยาวแน่ไหมคะ อ่า น่าจะยาวครับ
น่าจะถึงดีการแล้วมั้งครับ วันวันนี้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศของทั้งฝั่งจำเลย ตัวเสียอ้วนหรือคนอื่นๆด้วยก็แล้วแต่ ครับ
แม้กระทั่งทีมทนายเนี่ยดูทรงแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ในส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็เสียอ้วนก็ยังเป็นคนนิ่งอยู่เหมือนเดิม
อืม แต่ว่าลูกสมุนเนี่ยก็เศร้าอยู่นะครับ อื
เศร้าอยู่มีอาการเศร้ามีอาการซึมทุกคนเลยครับ แต่ในด้านทนายเขา ค่ะคน
ด้านทนายของเสียเสียอ้วนนี่ก็คงไม่กังวลอะไรมั้งครับ อืม เอ่อ
บ่าวค่ะตามตามตามที่เล่ากันมาคือบ่าวเนี่ยก็คือรับไว้หมด ใช่ครับ
รับสารภาพไว้หมดนะคะตัวตัวบ่าวมีอาการที่ดูซึมหรือแบบกังวลหรืออะไรไหม
หรือก็นิ่งเหมือนเสีย บ่าวก็เหมือนกันครับ ไม่ไม่มีอาการซึมนะครับ อืม
คือถ้าแนวทางมาแบบใช้วิธีการสู้แบบนี้เนี่ยนะคะซึ่ง ข้อมูลคนละอย่างเลยกับตอนที่ชั้นตำรวจเนี่ย ครับ ครับ
ครับ มันเห็นอยู่แล้วว่ายังไงสุดแน่ แต่จริงๆคดีนี้มันมันมีสองส่วนนะนะ
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนทางคดีอาญาที่ทางอัยการท่านฟ้องไปฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คือในในของทนายเขามองว่ามันก็เข้าเป้านะ
มันก็สืบได้หมดนะว่าเจตนาฆ่ามันไตร่ตรองหลักฐานมันก็มีถึง ในใน อืมอืม
อันนี้ถ้าถามของเราเนี่ยเราพอใจเรื่องคดีอาญาแต่เราติดอยู่อย่างเดียว
ทำไมไม่ประหารชีวิตทำไมลดโทษให้ ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่น่าจะได้ยื่นอุทธรณ์กันต่
เพื่อให้มีการประหารเสียอ้วน ไม่ใช่การลดโทษ
แต่ในคำพิพากษาตามคืออันนี้ก็เห็นตามข่าวนะคะ
ครับคือลดโทษไงเหลือห้าสิบเหลือตลอดชีวิต

คือทนายก็มองว่าน่าจะต้องประหาร ก็จะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ต่อ
และคิดว่าทางท่านอายการก็น่าจะยื่นด้วย

เดี๋ยวจะให้ทางแม่น้องฟอสไปยื่นขอให้ทางท่านอายการท่านยื่นอุทธรณ์ต่อประเด็นนี้ด้วย
มันไม่ใช่การลดโทษโดยตามปกติเหรอคะ?
เพราะเห็นเวลาอ่านข่าวคดีลักษณะแบบนี้
ถ้ามีการรับสารภาพเป็นประโยชน์กับคดีอะไรก็แล้วแต่

ก็ปกติครับแต่เราก็ยังเราเห็นแย้งก็ต้องใช้ดุลพินิษขอโต้แย้งดุลพินิษตรงนี้หน่อย

ก็คือแม้ว่าจะเห็นอยู่บ่อยแต่ยังไงก็เป็นสิทธิ์ของทางโจทย์ใช่ไหมคะ
ที่จะอุทธรณ์ในเรื่องของโทษได้อีกด้วย
เพราะว่าตัวทางครอบครัวผู้ตายเนี่ยยังไม่ได้รับการชดใช้เยียวยาอะไรเลย อื
เห็นมีการพูดถึงว่าเสียอ้วนหันไปถาม
ถามผู้พิพากษาใช่ไหมคะว่าเจ็ดล้านนี่ เยอะไปหรือเปล่ามีไหม

ตกลงมีมีไหม ก็ก็มีผู้พิพากษาอ่าน อ่านสำนวนนะครับ
บอกว่าที่เราเรียกร้องไปเนี่ยมันเยอะไป
แต่เขาต่อลองมาให้เหลือประมาณล้านหรือสองล้านแหละต่อต่อลาย
ทีนี้ก็ผู้พิพากษาก็อ่านรายละเอียดสืบสืบพวกพวกเงินนะครับ พวก ค่าทำศพ อ่า
ใช้จ่ายอะไร บ้าง ค่าขนย้าย ศพครับใช้จ่ายอะไรบ้าง
เราก็เรียกค่าทำศพไปสามแสนศาลท่านก็สั่งจ่ายแสนนึงก็ลดลด
แล้วก็คำนวณมาก็เหลือประมาณเจ็ดล้านเนี่ยครับ อื
แล้วแล้วตามข่าวมีไหมที่เสียอ้วนหันไปถามทนายหรืออะไรว่าเอ๊ะหรือหรือถามผู้พิพากษาเนี่ยมีไหม
ก็ไม่ กันนะครับ เห็นมีข่าวพูดถึง แต่ที่เราอยู่ในห้องฟังคำพิพากษาไม่มีนะคะ
ไม่มีครับคือคือไม่ได้คุยกันเลยครับ คือนั่งฟังอย่างเดียวเงียบอย่างเดียว ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
ฟังคำพิพากษาอย่างเดียว อ่าหรือมีวันอื่นไหมคะไม่มีเนาะ ไม่
อ่าทีนี้ค่ะในส่วนของ มีแค่วันที่เขาเบิกเขาขึ้นเบิกความเขาบอกว่าเขาจะชดใช้ให้แม่ที่ศาลท่านบอกให้นั่นแหละ

ก็บอกว่ายินดีชดใช้ให้ ทนายเขาก็บอกว่าแม่ใจเย็นๆอืม
พูดกับคุณแม่ฟอสหรือ พูดกับคุณแม่สปายด้วยเดี๋ยวจะ
พูดกับแม่ฟอร์สคุณแม่ใช่ไหมคะตอนพักเที่ยง

แล้วคุณแม่สปายเขาเล่าให้ฟังไหมว่าทนาย หรือว่าเสียอ้วนฝากผ่านทนายมาบอกอะไรยังไงบ้าง

ทนายรณรงค์ทราบไหมคะว่าทางฝั่งทนายจำเลยคือทางฝั่งเสียอ้วน
เขาเขาฟ้องกับครอบครัวหรือว่าฟ้องกับคุณแม่สปายไหม

ก็ไม่ทราบเลยนะครับแค่แค่รู้ว่าวันนี้เรามาทำในส่วนนี้แล้วเราก็เรียก มันได้ตรงเป้าหมดอะ
คือฟ้องให้ไปสิบล้านศาลก็ให้มาเจ็ดล้านสาม
คือมันก็ถือว่าเยอะกว่าคดีทั่วไปแล้ว
คือในศาลชั้นต้นเนี่ยที่ตัดสินมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็โอเคแหละมันติดอยู่นิดเดียวแหละอยากให้ประหาร

เพราะฉะนั้นคือต่อให้เขาไม่อุทธรณ์ทางโจทย์ก็จะอุทธรณ์เรื่องโทษ
ก็เดี๋ยวขอให้ทางอายการท่านอุทธรณ์ให้ด้วย

ก็ควรจะจะชดใช้เยียวยาให้กับทางนี้เลย

เขาจริงมันไม่ต้องรอไม่ต้องฟ้องแพ่งอะไรแล้วใช่ไหม
แล้วคือ สารพิพากษาให้ชำระเงินในสามสิบวันแล้วนะ
ดิฉันกำลังจะถามว่าแล้วถ้าสมมุติมีการอุทธรณ์เนี่ยเงิน
เงินต้องรอจบดีการ์ด้วยป่ะคะ?

จะชำระเลยก็ได้คือไม่ต้องรอในส่วนของค่าเสียหาย
หรือเขาจะไม่ก็ได้จะยังไม่ให้ก็ได้ใช่ไหม

เอาเท่าที่เอาเท่าที่บอกได้ก็คือว่าคือนะตอนนี้ทางนู้นคงอุทธรณ์

คือทางเนี้ยทนายรู้สึกว่ามันโอเคมากกับคำพิพากษา
ทั้งตำรวจอายการท่านทำงานมันดีหมด
แค่อย่างเดียวว่ายังไม่ได้ประหาร

คุณแม่ค่ะปิดท้ายหน่อยหลังจากที่

แม้ว่าเรื่องมันจะไม่เหมือนในชั้นตำรวจก็แล้วแต่นะ
แต่ทีนี้พอมาถึงวันนี้แล้ว
คิดว่าสิ่งที่ออกมาวันนี้
ยังกังวลไหมถ้ามีการอุทธรณ์

ชดใช้เงินกันอาจจะน้อยกว่านี้
หรือว่าโทษอาจจะไม่ได้เปลี่ยนขึ้นไปเป็นประหารชีวิตก็ได้

คุณแม่คิดว่าแค่ไหนที่คุณแม่รู้สึกว่า
ชดเชยกับการเสียฟอสไปได้แล้วค่ะ
ยังไงมันก็ชดเชยไม่ได้ค่ะ
จะได้ยังไงหรือยังไงมันก็ชดเชยกับ
สิ่งที่แม่สูญเสียไม่ได้ ก็คือน้องฟอร์ด
ก่อนมาฟังคำพิพากษาวันนี้ได้ได้คุยกับฟอสไหม

แม่ก็บอกว่าฟอสจุดทูบแม่ก็บอกว่า
ไปฟังนะลูกศาลท่านจะตัดสินแล้ว
แม่จะพาไป ไปฟังกับแม่นะ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆนะลูก
บอกฟอร์สไว้ ใช่ ให้ไปฟังด้วยกันเนาะ
ทีนี้พออ่านคำพิพากษาแล้ว

ว่าแม่จะยังสู้ต่อหรือว่าแม่ว่ายังไงบ้าง
แม่ก็บอกว่า อย่าได้จองเวรจองกรรมเขานะลูก

พูดออกมาก็ ก็คือห้าสิบ
หนูจะได้ไม่ได้เป็นแบบนี้

คุณแม่ตอนนี้ คุณแม่สุขภาพ ดีใช่ไหมคะ

มันส่วนมากแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ

กังวลคดีหรือว่ายังไงคะแม่

ทั้งเรื่องปัญหาในครอบครัวทั้งทุกอย่าง
เอางี้คุณแม่
ถ้าเราคงพูดได้เฉพาะส่วนของคดีเนาะนะคะ
เพราะว่าในส่วนของครอบครัว
ข้างในก็ขออนุญาตไม่เข้าไปละลาบละล้วงนะคะ
แต่ว่ายังไงให้กำลังใจครอบครัวก่อน
คดีก็ดูแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วง

น่าเป็นห่วงแต่ว่าจะเป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่างไหม

ยังไงเป็นกำลังใจให้คุณแม่ฟอสแล้วก็ครอบครัวก่อน
รวมถึงคุณน้าด้วยวันนี้ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะ ครับ